นักเรียนคะคุณครูจะทำโทษเวลานักเรียนทำผิด
หรือเข้าห้องเรียนสายหรืออะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
แต่ถ้าเป็นคุณครูเองที่เข้าห้องเรียนสายหรือมาสาย

เลยมาเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วคุณไปไหน บนค่ะ ไม่ใช่ เหรอ เอาไม่ว่าโอ้
น่ารักเนาะเป็นความน่ารักของคุณครูกับศิษย์นะคะ
เล่นใหญ่เลยนะได้ทีนะคุณน้องนะ

คลิปนี้ถูกโพสต์โดยผู้ใช้งานติ๊กต๊อกเพลินตา
หรือว่าคลิปของคุณครูท่านนี้ก็คือคุณครูเพิดเพลินสอนภาษาจีนน่ารักมากนะคะ
เรื่องของเรื่องคือคุณครูเข้าห้องมาสอนสายครึ่งชั่วโมง

แถมยังบอกอีกว่ามันเป็นกิจกรรมของโรงเรียน
ซึ่งคุณครูในคาบนักเรียนตอนนี้
คุณครูคนนี้ในคราบของนักเรียนท่านนี้

เหมือนจำลองเหตุการณ์ว่าได้ทีแล้ว
ปกติฉันมาสายเดี๋ยวครูตีนะจ๊ะ
แต่คราวนี้ครูสายนักเรียนจะตีครู

คุณค่ะมีนักเรียนเข้ามาคอมเมนต์เยอะมาก
ว่าอาจารย์มาดูผมแข่ง

ใช่ค่ะคนนี้คือนักบอลที่คุณครูไปดูจริงนะคะทุกคน

ส่วนอีกหลายคอมเมนต์ก็เข้ามาชื่นชมในความน่ารัก
แล้วก็เป็นกันเองของคุณครูกับนักเรียนเนาะ
แล้วคุณรู้ไหมคลิปนี้มียอดวิวคนเข้าไปดูเนี่ยสองล้านกว่า
ตอนนี้สามล้านแล้วมั้งคะคุณ
เยอะมากเลยนะคะน่ารักเนาะเห็นอีกหนึ่งแง่มุม
นึกถึงสมัยเรายังเป็นวัยรุ่นวัยเรียนอยู่เหมือนกันนะ
เคยมีเรื่องราวแบบว่าโดนคุณครูทำโทษอะไรต่างแบบนี้นะคะ
ก็เป็นเรื่องราวสนุกสนานที่นำมาฝากคุณผู้ชมนะคะ
ค่ะเจริญใจมากจ้า
ไปดูอีกหนึ่งคลิปนะคะยอดวิวก็เป็นล้านไม่แพ้กันเลยค่ะ
เป็นเรื่องราวของคุณครูตรวจการบ้านนักเรียน
ตรวจวิชาคัดไทยค่ะหน้าแรกก็ทำได้ดีเขียนตามได้ถูกต้อง
แต่หน้าถัดไปเนี่ยค่ะเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย
วันนี้จะมาพามาดูความสามารถพิเศษของ
ลูกสาวคนพิเศษ นี่เมือง สู้

ว่าได้อะไรใดคือการบ้านมันกลับหลังใช่ไหม
ปั๊มไว้มันทะลุนี่มันทะลุ
แล้วเขาก็คือมีความสามารถในการเขียน

คุณชิสา อธิบายให้ฟังหน่อยมันคืออะไรครับเนี่ย ค่ะ
ครูให้ขัดไทยการบ้านให้เขียนคำว่ากำไร
ให้สะกดกอำกำรอไรไอไร
อ่าหน้าแรกตรวจผ่าน ไปดี พลิกมาอีกหน้าหนึ่ง ค่ะ มันเป็นการเหมือนกับเขียนกลับด้านน่ะ นึกออกไหม ก็ ปกติ เกิด อะไรขึ้น อ๋อ
กระดาษมันบาง ขอลองหน่อย พอพอเปิดอีกด้านหนึ่งมันก็จะมีลำไรลำไรอยู่ด้านหลัง
ทำไมถึงเขียนกลับด้านเพราะจริงแล้วคุณครูให้นักเรียนทำการบ้านตามที่ครูประทับเอาไว้เห็นไหมประทับคำว่าการบ้านอะหน้านี้เขียนว่าการบ้านก็สะกดไป

นักเรียนที่มีความตั้งใจมากเนอะอุตส่าห์คัดไทยตาม แล้วเป็นกำไรแบบ แบบกลับด้าน แบบกลับด้าน ต้องส่องกระจกอ่าน ถูกนะคะครูบอกโอ้ไหนมีใครให้มากกว่านี้ไหม

เด็กหญิงใบตองกำลังพยายามอย่างสุดความสามารถ

ลองดูสิลองดูได้ไหมเดี๋ยวแสง

จะบอกว่านี่น้องใบตองเขียนแบบสดไม่มีการประทับตา
เพื่อให้ลอกตามเลยนะ มองเห็นอ่านออกไหม แต่อ่านไม่ออกครับ
คุณแต่มันทะลุมาด้านนี้แบบนี้จริงเห็นป่ะ
เห็นไหมเออเอาสิเด็กหญิงใบตองก็ได้นะคะคุณครู
แบบนี้ให้ไปเลยห้าดาวเออห้าดาวเลย
ไก่ย่างไก่ย่างห้าดาวเขาเป็นไก่จ้อที่ฉันชอบ
ขอบคุณด้วยนะคะกับคลิปน่ารักแบบนี้นะ